อย่าเพิ่งด่วนลา เมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชูบใจคนจน
เรียบร้อยค่ะเพลงเก่งค่ะครับ

เป็นไงครับสบายใจขึ้นหรือยัง

เหรอฮะนี่เพลงเก่งนะฮะยังไม่สบายใจอีกหรือครับ
ต้องรอเฉลยนะฮะมาดูกันเลยนะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาท คุณปุ่นนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณปุ่นร้อง

เลยนะ แม่เพลงนี้ยากหน่อยค่ะ
เพราะว่ากว่าจะใช้ตัวช่วยนะคะ
แล้วมาได้ร้องเพลงเก่งเนี่ยก็ถือว่า

หกหมื่นบาทครับ

เรียกว่าเพลงประจำตัวของคุณไม้เลย
เวลาไปไหนก็ต้องเพลงนี้เลย
เป็นเพลงของผู้ใช้แรงงานชอบกันมากจริง
นะครับเป็นไงครับพี่ปุ่นโล่ง

ยังร้องผิดเลยด้วยความตื่นเต้น
นี่ให้ดีใจแป๊บหนึ่งแล้วจะกดดันต่อ

เป็นเพลงมูลค่าแปดหมื่นบาท

เพลงที่จะสามารถที่จะใช้หนี้ได้หมด
จะได้ไม่ต้องมาส่งดอกเบี้ยนะครับ

หาเงินได้เอามาใช้จริงไม่ได้เอามาใช้หนี้
งั้นเราฟังอินโทรกันเลยไหมครับ

โอ้โหเท่มากเลยนะครับร้องเพลงนี้
กลัวมันสลับท่อน ครับ กลัวสลับท่อน
ถ้าสู้ต่อเพื่อจะได้ตามเป้า

เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับพี่ปุ่นจะสู้หรือจะหยุดครับ
เป็นสิทธิ์ของผู้แข่งขันนะครับก็ต้องเคารพการตัดสินใจของผู้แข่งขันนะครับ
ก็หยุดก็รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่สี่นะครับเต็ม
รับไปเลยนะครับวันนี้หกหมื่นบาทครับ
ก็ถึงแม้จะไม่ได้ตามเป้านะครับ
ที่บอกกับเราไว้ต้องการ แปดหมื่น บาทนะครับ
แต่ก็ได้ไปพอสมควรทีเดียว
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องปั่นนะครับ
ก็ขอให้เจอผู้ที่มีจิตศรัทธา บริจาคไตให้น้องปั่น
หรือใครดูรายการนี้อยู่นะครับ
มีเพื่อนหรือว่ารู้จักใครอะไรยังไงก็ช่วยบอกกล่าวกันด้วย

ก็ต้องขอชื่นชมคุณลุงด้วยนะคะที่เลี้ยงลูกได้ดีมากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นลูกคนโตเองคนกลางคนเล็กนะคะ
แต่ว่าดันมาเจอวิกฤตแบบนี้นะคะก็ขอให้กำลังใจครอบครัวนี้ด้วย
ส่วนก่อนจะจากกันไปพี่เป๊กอยากให้ปั่น
ให้กำลังใจคุณพ่อหน่อยคุณแม่ด้วย
เพราะว่าท่านก็เหนื่อยนะ
นอกจากใจจะฝ่อแล้วก็ต้องรีบูธใจใหม่

วันนี้ห้าปีผ่านมาแล้วกับการทุ่มเททุกอย่าง
ซึ่งจริงแล้วคุณพ่อคุณแม่ทุ่มเทเพื่อเรามาอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ให้พ่อสู้ต่อไปครับ
ยังไงชีวิตเรายังต้องเดินต่อครับ

ขอบคุณแม่รักแม่แล้วก็

ซึ่งจริงแล้วถ้าปั่นอยากให้คุณพ่อคุณแม่มีกำลังใจ
ปั่นเองจะต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง
อย่าอ่อนแอและจงเข้มแข็งพี่เป๊กว่า
คนไทยที่อยู่อยู่ตอนนี้พร้อมจะเป็นกำลังใจให้ปั่น

และอยากให้ปั่นเอาพลังกายพลังสมองที่มีอย่างชาญฉลาด
ช่วยกันดูแลประเทศเราเพราะว่าน่าจะเป็นทรัพยากรที่ดีมาก
ถ้าไม่ติดโรคตรงนี้ขอให้หายครับขอให้โชคดี

งี้ค่ะคุณลุงเพลงใจสารภาพเนี่ยร้องได้บ้างไหมคะ

เผื่อคุณผู้ชมนะคะที่มีจิตศรัทธานะคะอยากร่วมบริจาคนะสมทบทุนนะคะ อ่าครับ
ให้กับน้องปั่นนะคะเพื่อฟอกไตรายอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ
ก็สามารถโอนได้ที่เลขบัญชีที่เราขึ้นให้
เดี๋ยวจะให้คุณพ่อนะคุณลุงเนี่ยร้องเพลงใจสารภาพให้
เป็นของขวัญนะให้กับท่านผู้ใจบุญ
ที่อยากจะร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับเพลงนี้ค่ะ

แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล

ก็คงเหมือนตายจากกัน
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ
ไหว เผลอใจเธอเกินกัน
ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน
จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน
เพียงก้าวห่างกันหวั่นไหว
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภา
อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ทำร้ายใจ
ด้วยการนี้ไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านะ
เพราะใจที่ทรมาน
คอยนานจะผ่านสิ้นลม
ผมเองเรียนจบป สี่
แล้วก็ทำงานลำบากทำงานที่สวนในไหล่
ก็เลยตั้งความหวังกันคุยกันว่า

แต่ว่าต้องส่งลูกให้เรียนให้สูง

มันเข้าไปเรียนต่อไม่ได้เราก็หมดกิน
แบบ ไม่อยากรับรู้อะไรเลยครับ
มันว่างเปล่าไปหมดเลย ก็ทำเพื่อหนูตลอดเวลา
ก็ขอให้หนูสู้เพื่อพ่อต่อไป

ไปไหนนะคะซาบซึ้งและสะสมพลังกันต่อเลยค่ะกับรายการ
อีกหนึ่งรายการค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ ข่าวดีสำหรับ
แฟนรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะครับในคราวหน้าครับรายการ
ของเรานะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับร้อง
ได้ให้ล้านรูปโฉมใหม่ที่เข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิม
กับเงินรางวัลนะครับที่จะมาพร้อมกับการแจกไม่อั้นขอบอกเลยครับ
มากกว่าหนึ่งล้านบาทมากกว่าหนึ่งล้านครับ
โอ้โห มากกว่าหนึ่งล้านบาท

จากห้ามพลาดแล้วอย่าลืมสมัครกันมาเยอะนะคะ

ส่วนกติกามารยาทจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องคอยติดตามค่ะ

สวัสดีค่ะ
รู้สึกดีมากเลยครับที่มารายการนี้
ผมจะใช้เงินที่ได้ไปให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
คือไปใช้หนี้ก็ได้ลดหนี้ไปถึงหกหมื่นเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ร้องได้ให้ล้านรูปแบบใหม่ ครั้งแรกที่นักสู้สองคนจะมายืนบนเวทีเดียวกันดวลกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งประชันเนื้อเพลงว่าใครจะแม่นกว่ากัน สู้ไม่ถอยจ้า มองข้าวใบ
เพื่อเรือและกระชังปลาอันใหม่ สู้ แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที
การต่อสู้อันดุเดือดของนักสู้ต่างถิ่นต่างวัย

ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
ร้อง

รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดถึงสองล้านบาท
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน